ในวันนี้นะคะก็มีอีกหนึ่งขวัญกำลังใจที่เดินทางมาทำพิธีอธิษฐานจิตให้ทั้ง สิบสาม ชีวิตเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยด้วย
ก็คือครูพระครูบาบุญชุ่มค่ะก็มาทำพิธีกันกลางสายฝนเลย
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่คุณอรพันธ์รายงานไปทำพิธีเสร็จฝนหยุด ครับ
อะคุณผู้ชมไปติดตามรายงานเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ กับคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตลอด หก วันกับการค้นหาของน้องๆเยาวชน
จำนวน สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ ต้องบอกว่า
การทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เป็นไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับด้วยการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย
มีการคาดหวังว่าน้องๆเนี่ยจะยังคงมีการปักหลักรอการช่วยเหลือ และต้องบอกว่าตลอดทั้งวันวันนี้ครับ
ไม่มีฟ้าฝนตกลงมานะครับแต่ว่าพอตกดึกนะครับ
ฝนตกลงมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นขณะนี้ ฝนก็เริ่มที่จะมีอาการหนาเม็ดนะครับ
ในขณะเดียวกันครับที่ผมเกริ่นในส่วนของการทำงานหกวันของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับก็คือการทำงานของเจ้าหน้าที่
เป็นการทำงานตามหลักทางวิทยาศาสตร์นะครับที่มีการขุดเจาะน้ำบาดาลหรือว่าสูบน้ำออกจากถ้ำนะครับ
ในขณะเดียวกันทางตำรวจเนี่ยก็ได้มีการ เดินสำรวจปล่องโพรงเพื่อจะทำการโรยตัว แล้วก็ มีการ อาจจะมีการขุดเจาะในส่วนของปล่องโพรงเพื่อโรยตัวลงมาในส่วนของห้องโถงภายใน ถ้ำหลวงนะครับ
ก็ต้องบอกว่าการทำงานตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจจะยังไม่สำเร็จผลนะครับและชาวบ้านก็อาจจะมีความวิตกกังวลเพราะว่าการค้นหาเนี่ยก็เข้าสู่วันที่หกแล้ว
วันนี้เองครับก็เลยมีการนิมนต์พระครูบาบุญชุ่มนะครับที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดเชียงรายครับ
เขาก็ได้มีการเดินทางมาทำพิธีขอขมาแล้วก็ทำพิธีเปิดปากถ้ำนะครับ ซึ่งผมอธิบายอย่างนี้นะครับ เพราะว่าต้องเกริ่นว่า ในช่วงสัก สี่ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมาจะมีการแชร์ในโลกออนไลน์ค่อนข้างที่จะ หนาตาพอสมควรแล้วมียอดแชร์ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็คือมีหญิงสาวคนหนึ่งครับที่ทำงานเป็นเช

ตัดสินใจเดินทางจากวัดนะครับที่เขาได้มีการพักแล้วก็มาที่ถ้ำหลวงมาทำพิธีหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือว่าหลังจากที่มีการทำพิธีเสร็จสิ้นเนี่ยพระครูบาบุญชุ่มได้มีการเดินให้กำลังใจกับทางผู้ปกครองของน้องๆทั้งสิบสามชีวิตนะครับว่าไม่ต้องกังวล และก็ตอนนี้น้ำกำลัง
ลดระดับลงเรื่อยๆและไม่เกิน สองถึงสาม วันจากนี้ทางเจ้าหน้าที่จะเจอน้องๆและน้องๆยังคงมีชีวิตอยู่นี่คือพรอันศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจังหวัดเชียงรายนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องการที่จะได้ยินมาตลอดการทำงานตลอดหกวันในการค้นหาของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ดีหมด ท่านทำพิธีมีมีอะไรผิดสังเกตหรืออะไรไหมครับ ก็ก็จะมาสอบนะ เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรดีทุกอย่างอาจวันสองวันอาจจะ

ราชการจังหวัดเชียงรายบอกแล้วนะครับนี่เป็นทางเดียวที่ มีความเสี่ยงน้อยที่สุดและปลอดภัยมากที่สุดในการเดินเท้าเข้าไปในจุดของห้องโถงพัทยาบีชทางผู้ว่าเองเนี่ยยังมั่นใจว่าน้องๆน่าจะยังคงมีการรออยู่ที่จุดนั้นและพวกเขาก็ยังเชื่อว่าน้องๆทั้งสิบสามชีวิตจะยังคงมีความปลอดภัยและก็ยังไม่มีใครได้รับอันตรายนะครับ
ขั้นตอนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และก็พิธีบวงสรวง และก็พิธีขอขมาของพระครูบาบุญชุ่มในช่วงชั่วโมงที่ผ่านมาครับณัฐพงษ์เรียบสันเทียทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากถ้ำเขาหลวงน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ